เจ้าบ่าวที่ชอบเทงานแต่งแล้วทำให้ผู้หญิงเป็นม่ายขันหมาก
สปีริตของเจ้าบ่าวคนนี้ค่ะ
รุ่งเช้าตัวเองจะเข้าพิธีวิวาแล้วนะครับ
ปรากฏว่าตอนดึกค่ะปวดท้องไปโรงพยาบาล
บอกว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัดด่วน
ผ่าตัดคืนนั้นผ่าตัดเสร็จปุ๊บตื่นมาสักประมาณตีสามตีสี่
นึกได้ว่าเจ้าสาวรออยู่รีบออกจากโรงพยาบาล
ถอดชุดพยาบาลถอดชุดโรงพยาบาล

สปีริตเกินร้อยจริงค่ะ

รู้สึกอยากจะมาใจจะขาดครับ

โอ้โหสุดยอดจริงพี่

แต่พี่เนี่ยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเจ้าบ่าวเทงานช่วงก่อนหน้านี้เลย

ซึ่งว่าที่เจ้าบ่าวคนอื่นนี่เครียดเลยนะเจอแบบนี้

เจ้าบ่าวสู้ชีวิตนั่งรถเข็นร่วมพิธีวิวา
โอ้โหใจถึงเพิ่งได้ใจเกินร้อยจริงเลยนะคะ

ใจมันไปอยู่ที่เจ้าสาวแล้วอะ โอ้ยหวาน

ดอมจะบอกว่าชาวเน็ตพอดูคลิปนี้แล้วนะ

บางคนบอกว่าอิจฉาตาร้อนเผาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ที่เจ้าสาวได้คู่ครองคู่ชีวิตที่ดีแบบนี้

ให้ดูว่าสังคมเนี่ยมันยังน่าอยู่เนาะ นะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยองฮิเลยนะคะ พูดคุยกับคุณนฤมลฟักชำเป็นคุณอาของ ใช่
บ่าวบอกว่าดิฉันเนี่ยแหละเป็นผู้โพสต์คลิปเล่าบอกว่าบ่าวสาวคู่นี้เขาคบกันมาสิบปีแล้วนะคะ

คืนก่อนจะเริ่มงานเจ้าบ่าวเนี่ย

เป็นไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัดคืนนั้นเลย
เข้าห้องผ่าตัดตอนห้าทุ่มออกมาประมาณตีหนึ่ง

เจ้าบ่าวได้สติขอหมอออกจากโรงพยาบาลเลย

เพื่อนผมเคยผ่าตัดไส้ติ่ง
ไอ้ตอนที่เวลาหลังจากออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วเวลานี้

มันกำลังเพราะยาชายาอะไรมันหมดฤทธิ์แล้วนะ ใช่

ก็เลยมาในสภาพนี้ต้องนั่งรถเข็นแบบนี้นะคะ
รู้ไหมคะคือตอนนั้นตอนที่รู้ว่าเจ้าบ่าวไปผ่าตัด
เอาจริงนะเจ้าสาวเขาก็สิ้นหวังแล้วแหละ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องฉุกเฉินจริง

แต่ปรากฏว่าพอเจ้าบ่าว
มาร่วมงานแต่งเจ้าสาวก่อนหน้านี้นั่งร้องไห้ทั้งคืนเลย

ฉีกยิ้มกว้างเลยยิ้มอย่างมีความสุข
คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณอาของเจ้าบ่าวเล่าหน่อยนะคะ

เจ้าสาวจากที่กลางคืนร้องไห้ยิ้มรอรับเจ้าบ่าว

เราก็อยากจะให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่า
ว่าเนี่ยหลานฉันเนี่ยครอบครัวฉันเนี่ยมีความสุข
แล้วก็ดูแล้วก็มีความสุขตามไปด้วย
ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์
พอไปสู่ประตูสวรรค์เสร็จปุ๊บ

ต้องกลับไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้เจ้าสาวเปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ
จากสาวเจ้าเป็นเจ้าสาวแล้วเป็นภรรยาเรียบร้อยแล้วค่ะ

ก็ทำหน้าที่ดูแลสามีที่โรงพยาบาลนะคะตอนนี้
หลังจากที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตอนนี้ทั้งคู่กลับบ้านแล้วนะคะ

ถ้าผมเป็นร้อนในคืนก่อนแต่งงานผมก็ยกเลิกเลยนะ
สปีริตนี่ก็เกินร้อยเหมือนกัน